ส่วนความคืบหน้าของคดีฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่านะครับ
วันนี้ศาลจังหวัดเกาะสมุยนะครับก็มีการนัดอ่านคำพิพากษา
สุดท้ายตัดสินประหารชีวิตจำเลยชาวพม่าทั้งสองคนนะครับ
แต่ว่าฝ่ายจำเลยนั้นก็เตรียมอุทธรณ์แล้วครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาศาลจังหวัดเกาะสมุยอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
เบิกตัวนายเวพิวหรือวินอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
และนายซอรินหรือว่าโซเรนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่ากันนะครับ
ซึ่งเป็นสองจำเลยชาวพม่าเพื่อรับฟังคำพิพากษา
คดีฆาตกรรมนางสาวฮันน่าวิคทอริตและก็นายเดวิดมิลเลอร์
นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเตา
ซึ่งเหตุฆาตกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงของดึกของวันที่ สิบห้า กันยายนของปีที่แล้วนะครับ
โดยมีครอบครัวของนางสาวฮันน่าแล้วก็นายเดวิลนะครับได้เดินทางมาจากอังกฤษ
เพื่อมาร่วมฟังคำพิพากษาคำตัดสินของคดีนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีตัวแทนนะครับจากสถานทูตพม่าประจำประเทศไทย
เดินทางมาให้กำลังใจด้วยในวันนี้
โดยนายนครชมภูชาติหัวหน้าทีมทนายความของจำเลย
สภาธนายความระบุว่าหลังจากนี้เตรียมยื่นอุทธรณ์ต่อสารแล้ว
สำหรับคดีนี้จากแนวทางของการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
นำไปสู่การจับกลุ่มจำเลยทั้งสองคนที่ทำงานอยู่บนเกาะเต่า
หลังมีการจับกลุ่มซึ่งในชั้นสอบสวนจำเลยรับสารภาพว่า
ได้ร่วมกันก่อเหตุฆาตกรรมและร่วมกันข่มขืน
ต่อมาหลังจากที่จำเลยทั้งสองคนถูกแจ้งข้อกล่าวหา
และถูกนำตัวมาควบคุมที่เรือนจำเกาะสมุย
จำเลยทั้งสองคนได้เขียนหนังสือด้วยลายมือของตัวเองว่า

ตามที่พนักงานสืบสวนสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา
แต่ถูกบังคับให้รับสารภาพ
นำไปสู่การต่อสู้คดีในชั้นศาลต่อไปนะครับ

ซึ่งการต่อสู้คดีใช้เวลายาวนานถึง สิบห้า เดือน
จนมาถึงวันอ่านคำพิพากษาของศาลที่ตัดสินประหารชีวิตทั้งคู่ในวันนี้ครับ